ขอนแก่นก็มีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกัน
แต่คราวนี้เป็นฝ่ายผู้หญิงนะครับ
ที่มีปากเสียงกับชายคนหนึ่งอายุหกสิบปีนะครับ
แล้วก็ใช้มีดแทงเขาหกแผลจนเสียชีวิต
สุดท้ายเธอสารภาพว่า
ก็เคยคบหากับผู้ตายนั่นแหละ

มันมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาอีกสุดท้ายเธอถูกด่าว่าเป็นผู้หญิงแบบเหมือนกับพวกขายบริการทางเพศอะไรอย่างเงี้ย
เธอก็เลยทนไม่ไหวนะฮะแทงเขาเสียชีวิตนะครับ
สพมันจากคีรีนะครับคุมตัวได้นะครับผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบปี
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับหลังจากก่อเหตุใช้มีดแทงผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งอายุหกสิบปีนะครับซึ่งเขามีบ้านพักอยู่ใกล้ๆกันนะแถวแถวตำบลท่าสาราอำเภอมันจากคีรี
จังหวัดขอนแก่นก่อเหตุไว้เมื่อหนึ่งกรกฎาคมนะครับวันนี้พามาทำแผนนะฮะฝนก็ตกด้วย
ชาวบ้านก็มาดูกันเยอะนะครับ ขณะคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนนะครับ
ปรากฏว่าผู้ต้องหาหญิงคนนี้อยู่ดีก็เครียดเครียดแล้วก็อ่อนแรงนะจนเจ้าหน้าที่ต้องประคองแบบนี้ฮะ
ประคองเพื่อให้ทำแผนชี้จุดนี่ฮะว่าช่วงไหนทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
ส่วนที่งานศพของผู้ตายนะครับ เขาก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านพักใน
หมู่บ้านนี่แหละนะระหว่างที่ผู้ต้องหาทำแผนที่งานศพก็จุดพลุจุดประทัด
ดังเป็นระยะ นี่ฮะ ผู้ต้องหาก็อ่อนแรงไปหมดเข่านี่อ่อนเลย นะ คดีนี้เกิดขึ้นบ่ายวันที่
กรกฎาคมนะครับตำรวจสพมันจคีรี ตอนนั้นได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทง
เสียชีวิตนะครับก็ไปตรวจสอบเป็นผู้ชายอายุหกสิบปี เสียชีวิตอยู่หน้าร้าน
ขายของชำของหมู่บ้านนะฮะ พลเมืองดีตอนแรกก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ถูกแทงแล้วก็สาหัสสุดท้ายก็ไปเสียชีวิต ผู้ชายคนนี้ถูกมีดแทงเข้าที่
ด้านหลังที่หน้าอกที่ลำคอ ที่ขมับซ้ายแล้วก็ที่หัวไหล่ด้วยนะครับ
ที่ข้อมือซ้ายด้วยรวมแล้วทั้งหมดหกแผลนะฮะผู้ตายเนี่ยอายุหกสิบนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นหญิงสาวอายุสามสิบปี มีบ้านอยู่ใกล้กัน ซึ่งความจริงแล้ว
ถ้าจะนับตามศักดิ์เนี่ยเขาก็เป็นญาติกันด้วยซ้ำนะฮะหลังก่อเหตุ
ชาวบ้านคุมตัวไว้ได้นะครับคนก่อเหตุตั้งแต่วันแรกเนี่ยบ่ายหนึ่งกรกฎาคม
ถูกคุมตัวได้ก็ช็อกหมดสติมาตลอด ต้องพาเข้าโรงพยาบาลไปก่อนแล้วนะฮะ
ก่อนวันนี้จะนำตัวออกมาแล้วพามาทำแผนมีผู้หญิงอายุห้าสิบสองปี
ที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็พยายามเข้าไปห้ามนะ
ถูกมีดบาดนิ้วไปด้วยแขนขวาก็ถูกมีดฟันเข้าไปด้วย
ตัวเองก็เย็บสี่เข็มจะเข้าไปช่วยก็ช่วยไม่ไหวค่ะนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าหญิงสาวผู้ต้องหาเนี่ย
แล้วก็ผู้ชายที่เสียชีวิตขี่จักรยานยนต์มาเจอกันโดยบังเอิญ
ที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านแล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ฝ่ายหญิงเลยวิ่งไปหยิบมีดปลายแหลมก็หยิบจากร้านขายของชำนั่นแหละ
แล้วก็เอามาแทงฝ่ายชายนะฮะฝ่ายชายเองตอนนั้นก็อยู่ในอาการลักษณะมึนเมานะครับ
ก็โดนแทงไปหลายแผลจนบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิต
เจ้าของร้านขายของชำเขาเห็นเหตุการณ์พยายามเข้าห้าม
ก็เลยถูกลูกหลงบาดเจ็บไปด้วย ผู้หญิงที่ก่อเหตุเนี่ยรับสารภาพกับตำรวจแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เธออ้างว่าเธอกับผู้ตายเป็นเครือยาศกันแต่เคยคบหากันในเชิงชู้สาว
หลังจากนั้นก็เลิกกันเลิกกันไปประมาณสองสามปีแล้วนะ
แต่ฝ่ายผู้ตายก็พยายามตามง้อขอคืนดีจะกลับมาคบหากันอีกครั้งหนึ่ง แต่เธอไม่ยอม ค่ะ
อ้างว่าวันเกิดเหตุไปเจอฝ่ายชายเนี่ยตอนนั้นฝ่ายชายเมานะแล้วก็ด่าเธอ
หาว่าเธอเนี่ยเป็นพวกหญิงขายบริการเธอก็บันดาลโทษะ
จนเขาบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตนะครับก็ได้มาพูด ลบเล้า
แล้วก็ พูดในธรรมนองว่า
ผู้ก่อเหตุ เป็นผู้หญิงขายตัว
ขอให้เกิดความอับอายก็ลบเล้า
นะครับแล้ว ในขณะเกิดเหตุก็ท่าทาง มีการเมาสุรา
นะครับ จึง จึง เกิดเหตุการณ์ บันดาลโทสะ
แล้วตอนที่พาไปทำแผนวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ร้านขายของชำที่หมู่บ้านเนี่ย

จะพาขึ้นรถต้องแบบอุ้มแบกขึ้นไปเลยอะ

กันนะนี่ฮะเดี๋ยวฟังนะฮะเหตุการณ์ช่วงบรรยากาศในช่วงเวลานั้น
มันก็เลยเป็นบรรยากาศ สองอารมณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ส่วนศพของผู้ที่ถูกผู้ต้องหายิง
นี้แทงจนเสียชีวิตเนี่ยญาติมีกำหนดพิธีชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับค่ะนี่ฮะที่บ้านที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพเนี่ย
วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะทำพิธีชาปนกิจศพนะฮะ
หลังจากที่วันนี้ผู้ต้องหามาทำแผนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ